ทีนี้ยังอยู่ที่เรื่องของครูกับนักเรียนไปต่อที่มรยอง
นักเรียนเกือบสิบคนถูกคุณครูตีคนละหนึ่งร้อยที
จนครบหนึ่งร้อยทีตีทุกวันทุกวันให้มันครบหนึ่งร้อยที
ตีทำไมอะ ไม่ส่งการบ้าน
ก้นบวมก้นแดงก้นแตกมือแตกกันเป็นแถวเลย
ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านบึงต้นชันหมู่
ตำบลชากบากอำเภอบ้านค่ายที่มรยองนะนำโดยนายมรณชัยรอดโพ
เดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมกับนางสาววนิดาใบโพ
เป็นผอโรงเรียน บ้านบึงต้นชัน นะไปตรวจสอบข้อที่จริงหน่อย
เพราะว่าลูกชายอายุสักสิบขวบนั้นนักเรียนชั้นปสี่นะฮะ
ปสี่พร้อมเพื่อนอีกเกือบสิบคนถูกคุณครูอัตราจ้างสอนวิชาคณิตศาสตร์
ชื่อว่านางนิสามรัฐสุวรรณพิทักษ์ใช้ไม้เป็นไม้ลักษณะของไม้พลาสติก
เขี้ยนตีคนละหนึ่งร้อยทีทั้งมือทั้งก้นบวมแดงดูมือสิฮะ
ก้นก็โดนมือก็โดนจากคำบอกเล่าของเด็กมันเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาทางโรงเรียนยอมรับว่าเกิดขึ้นจริง
สาเหตุเพราะอะไรเด็กกลุ่มนี้ไม่ส่งการบ้าน ทั้งที่ครูให้โอกาสแล้ว ค่ะ
ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วหลายครั้งจนสุดท้ายต้องลงโทษด้วยการเขี้ยนตีที่ฝ่ามือที่ก้น
ให้ครบคนละหนึ่งร้อยทีแต่ปกติแล้วนักเรียนจะบอกว่าครูคนนี้ก็เป็นคนใจดีนะ
เข้ากับนักเรียนได้สิทธิ์ก็รักมากมายนะฮะทีนี้ผู้ปกครองของเด็กบอกว่ายอมรับนะ
ลูกชายลงโทษเพราะไม่ทำการบ้านจริงคุณครูเองไม่ได้เขี้ยนครั้งเดียวครบหนึ่งร้อยที
แต่ว่าแบ่งหลายวันจนครบร้อยครั้งตามโคต้านะอีกทั้งก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้ปกครอง
เคยไปทำข้อตกลงไว้กับโรงเรียนแล้วว่ายินยอมให้ครูลงโทษลูกได้ถ้าลูกทำผิด
จริงแล้วพ่อเองไม่ติดใจเอาความแต่อยากจะฝากบอกครูว่า
การลงโทษเนี่ยบางทีมันทำเกินกว่าเหตุนะฮะมันไม่ควรจะทำแบบนี้
นะฮะเช่นเดียวกันกับผู้ปกครองคนอื่นก็ไม่ติดความไม่ติดใจเอาความเช่นเดียวกัน
แต่ว่าอยากจะบอกครูว่าอย่าทำอะไรกันรุนแรงมากจนเกินไป นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนที่ระยอง
ปฏิรูปเรื่องของการศึกษานะ นะอย่าปล่อยไว้เลยค่ะการศึกษาเนี่ย ใช่